มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็เป็นข่าว
ตั้งแต่ช่วงวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
ก็คือมีทหารนายหนึ่งนะคะอยู่ในค่ายเทพสตรีศรีสุนทร
ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชค่ะจะเดินทางกลับบ้านนะ
แต่ว่าจะขอใช้เส้นทางอื่นซึ่งเกิดการโต้เถียงกันกับผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ว่าราชการจังหวัดบอกว่าจุดนั้นที่ขอไปมันไปไม่ได้เขาปิด
ถ้าคุณจะไปคุณต้องไปเส้นทางนี้เท่านั้นเกิดการโต้เถียงกันนะคะ
จนทำให้ทหารนายนี้ถูกจับกลุ่มตัวไปเข้าคุก
จากการที่เข้าคุกเนี่ยนะคะคุณแม่ไปเยี่ยมค่ะ
คุณแม่ไปเยี่ยมหลังจากที่ทหารในนี้เจอคุณแม่นะคะ
โผล่เข้ากอดคุณแม่เลยดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะโผล่เขากอดแบบนี้เลยแม่ก็เอามือลูบคำคำลูกเนี่ยนะคะ
ให้กำลังใจกันแหละค่ะวินาทีที่จ่าสิบเอกพีรศักดิ์จำปา
ทหารสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ห้า
กองพลทหารราบที่ห้าค่ายเทพสตรีศรีสุนทรทุ่งสงนครศรีธรรมราชค่ะ
เข้าไปกอดแม่เลยหลังจากที่ถูกสั่งขัง สี่สิบห้า วันจากกรณีไปเถียง
ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็คือนายลือชัยเจริญทรัพย์
ระหว่างเหตุการณ์มันเกิดขึ้นระหว่างที่ทหารนายนี้เดินทางออกจากทุ่งสง
ไปที่ตรังนะคะซึ่งจะต้องไปผ่านด่านตรวจย่อยตำบลหนองบัว
รอยต่อตรังกับนครศรีธรรมราชแต่ด่านนี้เขาปิดเส้นทาง
ห้ามคนนอกพื้นที่เข้าออกโดยเด็ดขาดทหารในนี้ก็บอกว่ายื่นเอกสารให้ตรวจ
แล้วก็ให้เหตุผลว่าขอใช้ทางนี้ได้ไหม
เพราะว่าทางนี้มันไปถึงจุดหมายปลายทางใกล้กว่าแต่ผู้ว่าราชการค่ะ
อยู่ในจุดนั้นพอดีก็เลยให้เหตุผลว่าไม่ได้
ไม่ว่าจะมีเอกสารอะไรต่างก็ไม่ได้เกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะ
เอาฟังดูคลิปช่วงนั้นหน่อยค่ะ
ต้นสังกัดนะคะไปถามพันเอกอภินันแจ่มแจ้ง
เสนาธิการกองพลทหารราบที่ห้าค่ะ
ได้มีคำสั่งจำคุกหรือจำขังจาสิบเอกพีรศักดิ์สี่สิบห้าวัน
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นการโต้เถียงกันเกี่ยวกับเรื่องการใช้เส้นทางเนี่ยนะคะ
พร้อมสั่งงดบำเน็ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนี่คือการลงโทษเนี่ยนะคะ
และหลังเกิดเหตุหนึ่งวันค่ะจ่าจำปาได้เขียนจดหมายชี้แจง
หมายถึงเจ้าตัวนะเขาก็ชี้แจงระบุว่า
วันนั้นทำไมถึงต้องไปเถียงผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วไปขอใช้เส้นทางซึ่งเขาปิดเนี่ยนะเขาก็ให้เหตุผล
บอกเขามีความจำเป็นจริงที่ต้องไปขอใช้เส้นทางนั้น
เพราะจะกลับไปเยี่ยมแม่แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้ววันนั้นแม่มีอาการปวดท้องโทรมาบอกเขา
เขาต้องรีบพาแม่ไปโรงพยาบาล
ก็เลยเกิดการแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมด้วยความรีบด้วยความกดดัน
ยอมรับว่าผิดแล้วก็รับโทษที่ทำไปเพราะเป็นห่วงแม่จริง
และเมื่อวานนี้เองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้า
สั่งการให้เบิกตัวจาสิบเอกเพียรศักดิ์จำปา
ที่ถูกจำขังอยู่ในเรือนจำดังกล่าวออกมาจากเรือนจำ
เพื่อเพื่อไปเยี่ยมแม่ที่จังหวัดตรังพร้อมทีมแพทย์และพยาบาล
เพื่อทำการตรวจร่างกายให้กับแม่จ่ารายนี้เพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ